ท่านผู้ชมครับด้วยระบบการเลือกตั้งใหม่ของไทยนะฮะเป็นการเลือกตั้งสสด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ก็เลยทำให้มีพักการเมืองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่เขาเหมือนกับว่าก็จับมือกัน
เป็นพัก เครือข่าย พักสาขาพักพี่พักน้องหวังให้ได้คะแนนเสียงที่นั่งในสภาเยอะที่สุดนะครับ
เรื่องนี้กรกตออกมาเตือนรวมทั้งเตือนไปยังพักที่มีบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพักเลย
แล้วเข้ามาครอบงำมาสั่งการพักด้วยนะฮะโดยพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต บอกถึงการที่พักการเมือง
บอกว่ากรกตก็ต้องไปดูในส่วนของกฎหมายว่าการทำแบบนั้นมันต้องมีข้อเท็จจริงว่าเป็นการทำแบบนั้นจริงหรือไม่
มีใครที่ไม่ได้เป็นคนในพักนั้นเลยมาครอบงำมาสั่งการอะไรหรือเปล่า
พักการเมืองนั้นมีอิสระจริงหรือไม่

พักการเมืองใดถูกครอบงำ
โดยบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกของพัก

ความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองที่น่าจับตา

และนโยบายพักแล้วเดี๋ยวต่อไป

กันอีกทีหนึ่ง อ่านี่เห็นไหมแล้วก็มีแกนนำนปชหลาย เดือนหน้า
พรพรมพันธ์ประธานนปชก็มานะครับนายยงยุติยภัยรัฐอดีตแกนนำของพรรคพลัง
ประชาชนก็มาซึ่งทั้งหมดบอกว่ามาร่วมสังเกตการณ์ เป็นกองเชียร์

จดทะเบียนกันไว้นานแล้วแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็ มาดำเนินกิจกรรมกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าพักเพื่อชาติไม่ใช่พักของนปชแล้วพักเพื่อชาติกับพักเพื่อไทยหรือว่าพักเพื่อธรรม
ก็ไม่ใช่เนื้อเดียวกันด้วยขอให้แยกแยะ แล้วก็ไม่ห่วงว่าฐานเสียงจะแย่งคะแนนกันเองของทั้งสามพัก
เพราะว่านี่เป็นเรื่องของการทำงานทางการเมือง
วันนี้การคิดเพื่อชาติมันต้องเลยตัวเลขทางคณิตศาสตร์
และเมื่อเมื่อเขากล้าที่จะคิดต่างนะครับแล้วก็เดินกัน อีกแนวทางหนึ่ง นะครับ
ด้วยการว่าพร้อมจะคุยกับทุกฝ่าย ไอ้การเปิดประตูแบบนี้ผมเองก็เห็นว่า
ใครชนะก็ปกครองบ้านเมืองได้ คนแพ้ก็มีที่ยืนนะครับอย่างมีเกียรตินะครับ
บ้านเมืองก็จะไม่ถอยกลับไปเหมือนกับสิบสองปีที่ผ่านมา
สภาพการวันนี้เหมือนคนหิวหุงข้าวกันทั้งนั้นนะครับ
สุดท้ายไม่ได้กินข้าวสุกหรอกนะครับไม่ดิบก็แฉะข้าวล้นหม้อ
ส่วนนายยงยุติยภัยรัฐนะฮะอดีตสสอดีตรัฐมนตรีของพรรคพลังประชาชน
บอกว่าก็มาในฐานะผู้สังเกตการณ์เหมือนกับกองเชียร์ที่นั่งชมอยู่บนอัธจันทร์
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าทางพักเพื่อชาติต้องการคำปรึกษาอะไร

ท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนหนึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผลผลิต ของระบบที่เกิดจากความขัดแย้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องไหนที่เราคิดว่าบ้านเมืองมันเดินไปด้วยกระบวนการยุติธรรมมีความปรองดองมีความเป็นประชาธิปไตยทุกคนก็มีที่ยืนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องถาม
ในรายละเอียดว่าได้คุยกันหรือเปล่า โอกาสพบเจอเวลาไปถามโอ้ยงยุทธเดี๋ยวก็ไปพาดหัวยงยุทธไปเจอทักษิณมาแล้วมาตั้งพรรค
เขาก็เหมือนกับยอมรับว่าก็มีการคุยกับนายทักษิณอดีตนายก
แต่ว่าไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับการมาครอบงำพักอะไรนะครับ

วันนี้ก็เปิดตัวกันหลายคนนะฮะก็จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ